คุณผู้ชมฮะให้ดูคลิปคลิปนี้หน่อยนะครับ

เมากลางบุกยิงไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านคุณ
โอ้โหไปยิงปืนเลยแล้วก็เจอใครก็ทำร้ายคนอื่นเขานะฮะ
มีคลิปให้ดูนะครับส่วนผู้หญิงเสื้อสีชมพู
เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านโอ้โหเกือบถูกลุกหลงแล้ว

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้ กูไอ้เนี่ยเป็นได้อะพ่อไอ้ มา เอ้ดี เอ้ดี ฮะ รู้ไม่รู้ไอ้อยู่เลย ไอ้ดีไปไอ้ดีละ มาคนเดียวเลย ไไม่รู้ต้น ไม่รู้อะ ไม่รู้ ไม่รู้ตัวเนาะ ปเลยอ้าวคนกูยิงตายนะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเสียงปืนดังสนั่นเลยมันกล้องอยู่เลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้นะนี่เป็นช่วงแรกของคลิปนะฮะ
เห็นคนในบ้านไหมฮะเขาก็ทำกิจวัตรตามปกติ
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงยิงเปิดทางเข้ามาก่อนเลย ใช่
หลังจากนั้นก็เดินอาดอาดเข้ามานะครับผู้ก่อเหตุเดินอาดอาดเข้ามา
มือขวาเนี่ยถือปืนมาเจอเมียผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเมียผู้ใหญ่บ้านใส่เสื้อสีชมพู
เมียผู้ใหญ่ก็บอกว่าผู้ใหญ่ไม่อยู่สามีไม่อยู่
ปรากฏว่าเมียผู้ใหญ่เกือบจะโดนจับเป็นตัวประกันนะคุณฮะ
โดนล็อกแล้วเอาปืนจี้ นะครับคุณผู้ชมฮะ
กล้องวงจรปิดของบ้านผู้ใหญ่บ้านจับภาพได้ทั้งหมดเลยนะ
ผู้ชายคนนี้มีลักษณะท่าทางเหมือนคนเมายิงปืนในบ้านผู้ใหญ่บ้าน
สรุปมาโอ้โหสองนัดนะคุณนะ ช่วงเกิดเหตุเนี่ยคุณ
ตำรวจสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งได้รับแจ้งเนี่ย
รุดมาที่เกิดเหตุเดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าเห็นในคลิปนะ
จะเห็นรถตำรวจเปิดไฟวาบวาบวาบวาบสีแดงเนี่ย
มาจอดที่หน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้านบ้านที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
คือบ้านเล็กที่สองทับสองหมู่หกบ้านไร่มุสลิมตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่
ซึ่งเป็นบ้านของนายสุธิพงศ์หนูเนธหรือว่าผู้ใหญ่ตี
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ
ทีนี้พอตำรวจมาถึงนะคุณก็พบกับผู้ชายในวงจรปิดที่ถือปืน
ก็คือนายเทพสุธินสุขปานหรือว่าศรีอ้อยอายุห้าสิบแปดปี
อยู่ในอาการยังไงรู้ไหมคุณมึนเมานี่ตำรวจมาแล้วนะฮะ
เห็นแบบจะเลยเห็นคาตาเลยอาวุธปืนก็ยังอยู่นะครับ
ตำรวจต้องรีบยึดอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักครับ
คุณผู้ชมฮะนางสาวลำไยเส้งย่องนะฮะอายุสี่สิบสองปี
ภรรยาของผู้ใหญ่ตีผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าเห็นนายเทพสุธินขับรถมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็ถือปืนตะโกนโหกเวกโวยวายถามหาผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ขู่เลยบอกจะมายิงผู้ใหญ่ตี
จึงรีบโทรศัพท์บอกสามีของเธอ
เพราะว่าสามีเธอเพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อกี้นี่เอง
ออกไปซื้อของคุณบอกว่าอย่าเพิ่งกลับมาอย่าเพิ่งกลับมา
มีคนตามล่าจะยิงนะครับ
ตอนนั้นคือผู้ใหญ่ออกไปขายยางพาราที่ตลาดท่ายาง
ทีนี้เมียก็รีบโทรไปเพราะเห็นผู้ชายคนนี้บุกมาที่บ้านแล้ว
ให้ระวังตัวนะมีคนตามมายิงนะครับ
หลังจากวางสายกับสามีแล้วก็รีบโทรหาตำรวจคุณ
แจ้งตำรวจทันทีว่ามีคนถือปืนบุกมาที่บ้านแบบนี้นะครับ
แล้วก็เพิ่งโทรเพิ่งวางสายกับตำรวจเสร็จ
นายเทพสุธินเดินอาดมาที่เธอคุณ
แล้วเอาปืนมาขู่เธอบังคับให้เธอเดินออกไป
จะพาไปทำอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นเธอกลัวตายมากคุณนะ
แล้วเธอก็ถูกทำร้ายฮะถูกทุบด้วยด้ามปืนนะฮะ
บ่าขวาไปสี่ครั้งที่ท้องอีกหนึ่งครั้ง
แล้วก็ขู่จะทำมิดีมิร้ายด้วยนะฮะ
เอาถ่ายพื้นนั้นยันไปสี่ที
แล้วก็หน้าอกทีนึงตึงก็คุณจืออ้อนนะคะ
แกก็มาพอดีแกมาช่วยน้องท่าน
ถ้าแกช่วยไม่ทันก็คือปันนี้เลย

แต่ถ้าเกิดจะพาน้องว่าจะพาน้องไปไปไปมีอะไรด้วยนะ

แล้วก็ปืนจี้จะยิงน้องเดียวตอนนั้นนะ
คุณผู้ชมฮะแล้วถ้าดูในคลิปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ก็จะเห็นนะคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ใช่คือจะเป็นจังหวะที่จะมาถามจะมาคุยด้วยพอดี
จะมาคุยธุระเรื่องน้ำยางพารานะที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านนี่แหละฮะ

ปรากฏว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโดนอะไรรู้ไหมคุณ
โดนนายเทพสุธินชักปืนยิงใส่สองนัด
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวิ่งหนีกระโดดลงน้ำสิฮะเพื่อเอาตัวรอดนะฮะ

แล้วก็ควบคุมตัวนายเทพสุธินนี่แหละครับ
ส่วนนายเทพสุธินผู้ก่อเหตุนะคุณ
หลังถูกตำรวจควบคุมตัวมาที่โรงพัก
ยังมีอาการมึนเมาอย่างหนักนะครับ
ตำรวจพยายามซักว่าเข้าไปก่อเหตุจะยิงผู้ใหญ่บ้านทำไม

แต่ว่าสาเหตุน่าจะมาจากกรณีที่
ผู้ก่อเหตุไม่พอใจเรื่องในอดีตครับ
เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ใหญ่ตีมาก่อน

แล้วก็ระบายอารมณ์ทำร้ายภรรยาของผู้ใหญ่ตีด้วยนะครับ

เสพสุราของมึนเมาก่อความวุ่นวาย
และที่สำคัญคือยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน

ข้อกล่าวหาที่หนึ่งและสามคุณนะครับ
ส่วนข้อกล่าวหาว่ายิงปืนในเมืองหมู่บ้านไม่รับ

แต่ในคลิปเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังลั่นเลยนะ นะฮะใช่

ผู้ใหญ่ตีเพิ่งจะออกจากบ้านไปไม่ถึงห้านาทีเอง
ถ้าผู้ใหญ่ตีอยู่บ้านนะอาจจะโดนยิงดับแล้วด้วย

พาแบบจะแนะนำผู้ชายคนอื่นให้เมียเขา

พอไม่เจอผู้ใหญ่ตีก็เลยจะทำกับเมียผู้ใหญ่ตีบ้างไง